กำลังถูกวิภาควิจารณ์เป็นคลิปภาพของตำรวจที่ดื่มสุราในโรงพักครับคุณผู้ชม
กำลังวิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่เรื่องของการดื่มสุราในสถานที่ราชการแบบนี้
วิจารณ์กันขมเลยครับในโซเชียลครับนี่ฮะเป็นภาพโอ้โหก็ดูดิ
ศูนย์ปฏิบัติการเห็นไหมเนี่ยสืบสวนนะฮะก็ในโซเชียลครับภาพตำรวจสภ.อินบุรีนะครับ
ก็ในชุดแบบไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะเป็นชุดสบายก็เป็นนอกเครื่องแบบนะฮะ
เป็นปาร์ตี้ดื่มเบียกันอยู่แกล้มมีลูกชิ้นปิ้งมีส้มตำ
ก็เขียนป้ายชัดเจนข้างหลังเป็นป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็
ห้องปฏิบัติงานสืบสวนของโรงพักก็ดูมีความสุขปาร์ตี้กันอยู่นะครับ
งานนี้ชาวเน็ตถล่มยับเหมือนกันตั้งคำถามว่าเอ๊เดี๋ยวจะเข้าข่ายเหมือนพยาบาลใช่ไหม
โรงพยาบาลก็เพิ่งมีข่าวไปคือเข้าใจแหละพี่เหนื่อยก็อยากฉลองกันเข้าใจ

อันนี้มันสถานที่ราชการหรือเปล่ามันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ทำให้ล่าสุดผู้บังคับบัญชาอย่างท่านท่านพันตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุงครับ
ท่านภูมิกับสถานีตำรวจอินบุรี
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวข้อเท็จจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยืนยันออกมายอมรับเลยนะครับว่าตำรวจในภาพนะฮะเป็นตำรวจจริงครับ
เหตุการณ์ในภาพนั้นเกิดขึ้นในช่วงบ่ายสามโมงคุณผู้ชมครับ
บ่ายสามโมงของยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาก็มีสายข่าวนะฮะ
คนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งมาพบสิบตำรวจเอกวัชรพงศ์นะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนสายสืบของโรงพักนะ
โดยที่สิบตำรวจเอกวัชรพงศ์ไม่ทราบล่วงหน้าว่า
งานสายลับข่าวทั้งสองเนี่ยจะไปนำเหล้านำเบียร์เข้าไปกินด้วย
สิบตำรวจเอกวัชรพงศ์ก็เห็นว่าเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับสาย
เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับสายข่าวก็เลยยอมให้สายข่าวทั้งสองคนมานั่งรับประทานกันตรงนี้
ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มในห้องพูดคุยก็คุยกันเรื่องของเบาะแสกับเรื่องของยาเสพติด
โดยที่ไม่รู้นะครับว่าสายข่าวจะแอบถ่ายคลิปถ่ายภาพไป
ในห้องก็ปรากฏภาพเป็นอาคารส่วนบุคคล
แยกออกมาจากสถานีตำรวจอย่างชัดเจนแล้วก็อยู่ติดกับบ้านพักราชการตำรวจด้วย
โดยมีถนนกั้นระหว่างอาคารดังกล่าวกับสถานีตำรวจ
ทีนี้ส่วนจะมีความผิดหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบ
พิจารณาว่าห้องปฏิบัติการตรงนี้มันเป็นส่วนราชการหรือเปล่า
แล้วคาดว่าการตั้งกรรมการสอบนั้นจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเจ็ดวันด้วยกัน
นะครับ อ่า เดี๋ยวรอสอบแล้วกันนะคะ